ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเราตามให้ผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกว่าเดือดเนื้อร้อนใจมากเธอถูกแฟนนุ่ม
นานเป็นสัปดาห์เลยนะคะเธอถ่ายภาพภาพเนี้ย
เกลียดที่สุดคือผู้ชายที่ชอบทำร้ายร่างกายผู้หญิงคบกันมา๑ปีหกเดือน
โดนทำร้ายร่างกายมาแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่ไม่หนักเท่าครั้งนี้
ทนเพราะนึกถึงเงินที่ยืมไปแต่จากนี้จะไม่ทนกับคนแบบนี้อีก
จบกันตั้งแต่สิบห้าตอนตีห้าก็คือสิบห้าเมษาตอนตีห้านะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่เอาเรื่องราวของตัวเองมาโพสต์เนี่ยเธอชื่อว่าคุณเนย
ชื่อจริงก็คือนางสาวปียนุษแซ่อึ้งอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
ส่วนแฟนนุ่มเนี่ยชื่อยศคุณเนยบอกว่าคบกับยศมาหนึ่งปีกับหกเดือน
ยศเนี่ยยืมตังค์เธอไปสามหมื่นห้าพันบาท
ก่อนหน้านี้ก็เคยโดนซ้อมมาแล้วนะแต่ไม่หนักเท่านี้ที่ทนอยู่เนี่ย
เพราะเงินที่ยศคือเอาไปแล้วบอกว่าจะให้คืนแต่ไม่คืนสักที
คุณเนยผู้บาดเจ็บเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าวันเกิดเหตุปฐมบทที่เธอโดนซ้อมขนาดนี้
วันสิบสี่วันที่สิบสี่เมษายนตนเองและนายวรดร
แก้วมณีโชธหรือว่ายศอายุสามสิบหกปีเป็นแฟนนุ่ม
นั่งดื่มสุรากับเพื่อนเพื่อนรุ่นน้องอีกสองคนเจน
มากับแฟนค่ะที่บ้านของเจนนั่นแหละในตำบลหนองปริง
อำเภอเมืองนครสวรรค์พอสี่ทุ่มเสร็จปุ๊บ
เอาล่ะติดเคอร์ฟิลล์แล้วใช่ไหมเจนกับแฟนไปนอนก่อนค่ะ
เหลือตนเองก็คือคุณเนยกับนายยศแฟนนุ่มเนี่ยนั่งดื่มกินกันจนถึงตีสี่
คือตีสี่กินกันจนล่วงเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วค่อยกลับบ้าน
จากนั้นนะคะก่อนที่จะล่วงเวลาเคอร์ฟิลล์นายยศแฟนนุ่มเนี่ย
โวยวายเริ่มหาเรื่องทะเลาะแล้วก็พูดถึงแฟนเก่าของคุณเนยนะคะ
จากนั้นพอพ้นเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วคุณเนยตัดสินใจพาแฟนนุ่มกลับห้องพัก
พอไปถึงห้องพักปรากฏว่าไปถึงแล้วนะขึ้นไปที่ห้องแล้วนะ
ปรากฏว่าลืมดับเครื่องยนต์ทั้งคู่ก็เกี่ยงกันค่ะ
เธอไปดับสิฉันไปดับเธอไปดับสุดท้ายนายยศเป็นคนเดินลงไปดับเครื่องยนต์
ขณะที่คุณเนยคนบาดเจ็บนะคะตอนนั้นคิดในใจว่าเอ๊ะ
นุ่มน่าจะนอนในรถก็เลยตัดสินใจล็อกห้องแล้วล็อกสองชั้น
มีการคล้องกุญแจอีกชั้นหนึ่งด้วยช่วงที่คุณเนยกำลังอาบน้ำอยู่
ปรากฏว่าได้ยินเสียงแฟนนุ่มเนี่ยโวยวายอยู่หน้าห้อง
แล้วพยายามที่จะเปิดประตูเข้ามาโดยที่มีการใช้กุญแจสำรองที่นายยศแฟนนุ่มเนี่ย
ไปปั๊มไว้โดยที่คุณเนยเนี่ยไม่ทราบมาก่อนแต่ตอนนั้นยังเข้าห้องไม่ได้
เพราะติดกุญแจอีกชั้นหนึ่งที่คุณเนยเขาคล้องไว้นะคะ
แฟนนุ่มตัดสินใจถีบประตูเข้ามาเลยค่ะถีบประตูเข้ามาในจังหวะที่ตัวเองเนี่ย
กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ถามว่าคุณเนยคุยโทรศัพท์กับใคร
จริงแล้วปลายสายคุยกับเจนก็เพื่อนที่นั่งกินเหล้าด้วยกันนั่นแหละ
แต่แฟนนุ่มน่าจะคิดว่าคุณเนยคุยกับคนอื่น
แฟนนุ่มนายศตัดสินใจคว่างโทรศัพท์ทิ้ง
แล้วผลักเธอลงไปลงไปบนเตียงขึ้นคร่อมเลยค่ะ
จังหวะนี้แหละคุณผู้ชม ผู้ชายคือนายศเนี่ย
ใช้ลำโพงบลูทูธกระหน่ำตีเข้าที่ใบหน้าของเธอค่ะ
แบบไม่ยั้งแล้วก็บีบคอจนกระทั่งเธอแน่นิ่งไป
หลังจากนั้นคนก่อเหตุแฟนนุ่มชื่อนายศเนี่ยพาคุณเนยคนเจ็บเนี่ย
ไปที่โรงพยาบาลตอนแรกเนี่ยพาให้เข้าไปเองนะ
ไม่ยอมส่งตัวแต่คุณเนยอ้อนวอนร้องขอ
จนกระทั่งแฟนนุ่มพาเธอไปส่งที่โรงพยาบาล
เข้าไปพบคุณหมอแล้วแฟนนุ่มก็หลบหนีไปค่ะ
ทีนี้จากการรักษาคุณผู้ชมค่ะเธออย่างที่บอกไปสะบักสบอมนะคะ
พบว่าคุณเนยมีบาดแผลที่บริเวณหน้าผากเย็บห้าเข็ม
ที่ปากเนี่ยมีสามแผลด้วยกันนะคะ
แต่ละแผลก็เย็บสี่เข็มสามเข็มแล้วก็ห้าเข็ม
ใบหน้าช้ำแบบนี้ค่ะบริเวณลำคอก็ช้ำ
หลังมือทั้งสองข้างต้นขาทั้งสองข้างโดยเฉพาะขาขวา
มีรอยฟกช้ำนะคะเธอต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล
นานกว่าสองสัปดาห์หลังจากที่เธอโพสต์ความทุกข์ใจของเธอ
นักข่าวลงไปคุยกับเธอเชิญค่ะคุณเนย
ตอนหลับตาตอนจะนอนอะไรอย่างนี้ค่ะเป็นตลอด
นึกนึกภาพที่เขาแบบขึ้นมาคล่อมเราเขากระหน่ำตีเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันมันกลัวกลัวแบบเหมือนเรายังไม่หมดห่วง
ยังไม่อยากตายด้วยล่ะค่ะใช่ มันหนักมากค่ะ
แต่เขากลับไปพูดกับคนอื่นว่าเนยเป็นอะไรไม่มาก
พูดแบบนี้เนยเลยแบบตัดสินใจที่ที่ออกมาโพสต์แบบนี้
ว่าอยากให้ทุกคนช่วยดูว่าที่เขาทำเนี่ยมันหนักหรือว่ามันไม่หนัก
อย่างที่เขาพูดอย่างนี้ค่ะ อืมมันก็หนักแล้วนะ
ปูดบวมขนาดนี้สะบักสะบอมขนาดนี้จนแล้วจนรอดแฟนนุ่มของคุณเนย
ก็ยังไม่คืนเงินนะคะสามหมื่นห้าพันบาท
ตำรวจเตรียมที่จะรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายเรียกมาให้ปากคำ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะเพราะว่าคุณเนย
ไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วเธอบอกว่า
ไม่เอาละจบกันทีพอกันทีส่วนนายศบอกว่าก็ไม่คิดว่าคุณเนยเนี่ย
จะไปถึงขั้นแจ้งความเอาเรื่องเอาเป็นคดีกับเขานะ เออนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างนะ
สำหรับคุณเนยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงต่อผู้หญิงบางคนเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็กลับไปคืนดีอีก นี่คุณเนยโพสต์อีกทางหนึ่งเนี่ย
ต้องการที่จะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิงด้วยว่าถ้าเกิดว่าแฟนนุ่มซ้อมเนี่ย
อย่าไปยอมอย่าไปทนให้เลิกเลย ใช่ค่ะ